คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ

สำหรับนักเรียนกลุ่มชาติภัณฑ์กะเหลี่ยง

ไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากภาครัฐมาสามปีแล้วค่ะ
นางเตือนใจดีเทศกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
กล่าวถึงกรณีกลุ่มนักเรียนชาติภัณฑ์กะเหลี่ยง
ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ด้านการศึกษานะคะ

จากการจัดสรรเงินอุดหนุนการศึกษา
สำหรับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ตามมาตรา สิบสอง มาตรา สิบสี่ และมาตรา หกสิบ
ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติปี สองพัน
ซึ่งเตรียมจะนำปัญหาเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เนื่องจากว่าเยาวชนทุกคนมีสิทธิ์ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมค่ะ
เป็นสิทธิทางจารีตประเพณีและวัฒนธรรม
และสิทธิที่จะจัดการศึกษานะคะซึ่งมีพรบรองรับแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าทางกรรมการสิทธิ์เนี่ยจะประสานงานกับ
อาจจะไปคุยกับท่านรัฐมนตรีในเชิงสร้างสรรค์
แล้วก็เพื่อส่งเสริมให้เกิดการปฏิบัติตามพรบการศึกษาแห่งชาติ
ทั้งนี้ตัวแทนนักเรียนกะเหลี่ยงทั้ง สิบเก้า คน
เป็นนักเรียนรุ่นแรกของโรงเรียนการจัดการศึกษาทางเลือก
ก็เดินทางไปยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
เพื่อเรียกร้องสิทธิ์การศึกษาของเด็กไทย
หลังไม่เคยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ทั้งค่าอาหารแบบเรียนรวมถึงไม่มีงบตอบแทนครู
โดยงบประมาณเฉลี่ยรายหัวถ้ายึดตามงบโรงเรียนเอกชนสงเคราะห์
จะได้เงินสนับสนุนรายละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อปีการศึกษา
ซึ่งปัจจุบันศูนย์การเรียนชุมชนศรีสุวรรณเสน่พ่อง
มีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบสาม คน
สำหรับศูนย์การเรียนชุมชนศรีสุวรรณเสน่พ่อง
จังหวัดกาญจนบุรี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ปี สองพัน
ได้รับอนุญาตจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
แต่ว่าตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา
ทางศูนย์นี้ไม่เคยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐแต่อย่างใด
การเรียกร้องสิทธิ์ในครั้งนี้นะคะ
ก็เพื่อต้องการให้นักเรียนรุ่นต่อไป

รวมถึงเด็กและเยาวชนในศูนย์การเรียนอื่นอีกสิบเก้าศูนย์การเรียน
ซึ่งมีผู้เรียนรวมประมาณ แปดร้อยยี่สิบสี่ คนค่ะ